หนีหมายจับหนีข้ามจังหวัดนะคุณผู้ชม

โอ้โหแล้วไอ้หื่นคนนี้เปิดฉากยิงก่อนเลย
สุดท้ายโดนวิสามันแต่ประเด็นอยู่ที่ว่า
มีคนบอกว่าโดนลูกหลงจากการยิง วิสามัญด้วยฮะเออใช่ครับ
นี่ครับเป็นปั๊มน้ำมันแห่งนี้เลยครับเกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
ตำรวจสพลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ปั๊มน้ำมันตรงนี้มันอยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์ขาเข้ากรุงเทพครับ
ทะเบียนกรุงเทพครับที่นั่งฝั่งคนขับมีศพของผู้ต้องหาก็คือนายสาธิต
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวสุพรรณครับ นายสาธิตเนี่ยเป็นผู้ต้องหาหนีหมายจับคดีข่มขืนเด็ก
สภาพของเขาก็คือนอนคว่ำหน้าอยู่บริเวณเกียร์รถเลยครับ
ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่แบบนี้ครับ แล้วก็ไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้น
กับนักข่าวเลยจนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเคลียร์
พื้นที่แล้วก็เก็บหลักฐานไปครับ
ทีนี้นักข่าวเราก็ไปถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์
ก็เป็นพนักงานในปั๊มนี่แหละ พนักงานปั๊มเล่าแบบนี้ว่า ครับ
ช่วงสองทุ่มครึ่งเขาเห็นรถเก๋งของผู้ต้องหาก็คือ
นายสาธิตขับมาจอดหน้าห้องน้ำในปั๊มครับ
ผ่านไปสิบห้านาทีรถตำรวจสองคันก็ขับเข้ามาจอด
จากนั้นผู้ต้องหาก็คือนายสาธิตเนี่ยเปิดก่อนเลยครับ
เปิดฉากยิงก่อนยิงผ่านกระจกรถใส่ตำรวจไปหนึ่งนัด
ตำรวจก็เลยยิงสวนนะสิยิงสวนเข้าไปในรถฮอนด้าแจ๊ส
หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดจนมารู้ว่า
คนในรถโดนยิงไปแล้วแล้วก็เสียชีวิตด้วยครับ ครับ ค่ะ ตอนตอนตอนนั้นเราเห็นอะไรบ้างเหตุการณ์ เห็นยังไงคือว่า คือรถรถคันดำเนี่ยเขาเข้ามาจอด เห็นทุกอย่างเลย คือเขายิงกันเลย เขาจอดสักพักหนึ่งแล้วเขาก็คือเหมือน
เราถามพยานในเหตุการณ์
ไปแล้วก็เลยลองไปถามตำรวจเจ้าของคดี
ปรากฏว่าตำรวจยังไม่ให้ข้อมูลใดๆกับสื่อเลยนะครับ สื่อเนี่ยนั่งรอคุณนั่ง
โมงเลยอะตั้งแต่เกิดเหตุนะฮะแล้วก็จนกระทั่งพิสูจน์หลักฐาน
ภาพศพตรวจสอบที่เกิดเหตุเสร็จนะตำรวจไม่บอกอะไรเลย
ครับ ครับ แต่มีรายงานว่าตำรวจที่วิ

ไม่ใช่ตำรวจอยุธยาครับเป็นตำ

ก็มีหมายจับศาลจังหวัดสุพรรณบุรีสองหมายใน
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้า
ปีพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดา

ลงมาปุ๊บโวยวายโวยวายกับตำรวจเลยบอก

โดนลูกหลงจากการวิสามันของตำรวจในคดีนี้
คนขับเนี่ยชื่อว่าในโทนอายุยี่สิบหกปี
ก็บอกกับทีมข่าวว่าเขากับเพื่อน
ขับรถกลับมาจากการทำบุญที่นครปฐมครับ

ก็ได้ยินเสียงดังขึ้นบริเวณประตูรถ
ทีแรกก็ไม่รู้ว่าอะไรเฮ้ยโดนป้นหรือเปล่าวะ
ก็ลงไปดูที่รถปรากฏว่าเจอรอยโดนยิงตรงประตูครับ

แล้วก็ขับรถกลับมาหน้าปั๊มน้ำมัน
จนมาทราบเรื่องจากชาวบ้านแถวนั้นว่า
อ้าวมันมีการวิสามันคนร้ายในปั๊มนี่หว่า

น่าจะโดนลูกหลงจากการวิสามันครับ
รู้ว่าเป็นกระสุนเราก็ด้วยความกลัวเนอะคิดว่าโดนโจรปล้นหรืออะไรเราก็เลย
ขับไปจอดที่ปั๊มเอสโซตรงนู้นเราวนกลับมา
เด็กถามพนักงานว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า คนร้ายโดนวิสามัญคนร้าย เราก็เลยรู้อ๋อถึงบางอ้อ ถึงบางอ้อ
เราก็ไม่รู้ว่าของใคร เราก็ยังไม่รู้ว่าของ การปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจเป็นแบบนี้เป็นอันตรายกับ ก็ไม่รู้ว่าของใคร

มันควรหรือเปล่านี้เราก็ไม่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นมอไซค์อะอืม
แล้วถ้าเกิดพาโดนแบบพวกเราขึ้นมา

ถ้าเข้านะ ถ้าเกิดทะลุเนี่ย ก็

เขาบอกเลยถ้ามันทะลุเข้ามาในรถเนี่ยนะ

ตอนที่เขาเลี้ยวกลับเข้ามาที่ปั๊มเนี่ยเขาเห็นตำรวจอยู่เยอะไงเขาก็เลยจะมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาถูกยิง
จากไหนหรือเปล่าพอเข้ามาถึงปั๊มอ๋อเขาวิสามันกัน

กระสุนที่เข้ารถเขาเนี่ย

ถ้าจะมีการจับกลุ่มคนร้ายวิสามันกันแบบนี้

อยู่ตรงไหนอันนี้สำคัญมากนะฮะ
เนี่ยแหละฮะแล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจ
วิถีกระสุนเบื้องต้นนะครับจะเอาไปเปรียบเทียบว่า
ตรงกับกระสุนปืนในเหตุการณ์วิสามัน